ไป นี่ เดี๋ยวหา

นี่ดีกว่า นี่สตอนี่ พี่บ

หนู เคี้ยว เคี้ยว เดี๋ยวหาว่าเป็นของพ็อปของ
ปลอมเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลั้วกลั้ว

ยวเดี๋ยว อ่า พี่เบิร์ดขา

กล้ๆลูก พี่เบิร์ดขา เร็วๆฮะ เอาแกก็กิน

ครับ นี่คือสตอนะฮะหนึ่งมัด นะคะ

เพราะมันราคาถูกจริงๆ

ชะอำ ชะอม ชะอม ชะอม โอ้ย อีกนิดเดียวก็ถึงหัวหินแล้วเนี่ย อันนี้ เฉียบเลยเฉียบเลย คิดได้ไงอะ ก็เรามัวแต่เล่นส
คนมีเวลา ยืนคิดอะ ไอ้เราไอ้เราก็ไปโม่
สตอ มันใช่ อันนี้คือ คือแบบไม่ธรรมดา เออ นะ
อันนี้คือ นี่คืออะไรเนี่ย เออกูจำไม่ได้แล้ว อันนี้คือ ชาม
ขีดเหม็นที่สุดและก็ถูกที่สุด

นี่กระเทียมครับผมกระเทียมเนี่ยหนึ่งพวงและราคาถูกครับผม

มันถูกจริงไหมล่ะ อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูก ผมถูกกว่า

เป๊กโทรเรียกรถให้แล้วไปชะอำกันได้เลยค่ะ
โหยาวเลยไปเลยไป
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งนะคะของนุ้งนับเก้าและนุ้งพินบอลนะคะ
ผักกลิ่นแรงทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด
คิดให้ดีตึกตรองให้ดีวิเคราะห์ให้ดีค่ะ

พินบอลว่าน่าจะชะอม
จริงๆด้วยปริมาณตอนนี้
แรกบอกถูกสุดบอกสตอสูงสุด
บอลบอลบอลคิดว่าน่าจะถูกสุดบอลคิดว่าจะแพงสุด
ก็คิดว่าน่าจะ ถูกสุดเพราะว่าสี่ขีดคือเยอะมาก ค่ะ
แล้วแบบปกติเวลาทำไข่เจียวชะอมอะ
หรือเปล่า เพราะว่า เขาให้มานิด เดียวแบบ นั่นน่ะสิเดี๋ยวนี้ผักนะให้น้อยมาก
แต่อันนี้เยอะเลยอะสี่ขีดอะ อืม ใช่น่าจะแพง
อะคุณถ้าคุณไม่มั่นใจนะสามารถใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่ข้อแรก
หรือถ้าคุณมั่นใจก็ตอบได้เลยคุณว่าผักกลิ่นแรงทั้งสามแบบนี้

ถือว่าตอบแล้วนะคะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยกระเทียมที่คุณทั้งคู่ไม่ได้เลือก
นับเก้าคะพิวบอกคะนี่คือกระเทียมหนึ่งพวงที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

ชะอมสี่ขีดที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

คุณ ชมห้าสิบสี่ อุ้ย
สตอหนึ่งกรัมต้องถูกกว่าสี่สิบบาทถ้าแพงกว่าสี่สิบบาททั้งคู่กลับบ้านตั้งแต่ข้อแรกเลยค่ะ
ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหวังว่า

เอาล่ะ สร้างบทบาท
ต่อหนึ่งมัดราคาต้องถูกกว่าสี่สิบบาท

ว้าว ว้าว

นะ คุณแบบนี้ค่ะสตอเป็นผักกินแรงที่ถูกที่สุด จริงค่ะ
ทำให้คุณผ่านข้อแรกมาได้ตอนนี้สาวน้อยตัวเล็กของพี่เป๊ก
นับเก้าและพิวบอลรับแล้ว สองพัน บาท

ตอนนี้ตัวช่วยยังอยู่ครบเลยค่ะสองตัวช่วย
และข้อต่อไปจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท

ข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้โฮ
โอ้โหกลัวกลัวกลัว

เฮ้ยทำไมไปอยู่ห้องแอร์ นี่อะไรคะเนี่ยพี่บอล ใจเย็นๆค่ะลูกสาว
ชื่ออะไรนะพินบอล พินบอล นับเก้า หลวงพ่อ
ตั้งให้เหรอ ตั้งเองด้วยนะครับพินบอลถ้าเราเป็นกระเทยเราชื่ออะไรดีคะคุณ ตั้งเองครับ ชื่อเอลซี่ หน้านี่ก็ถาม เอลซ่าเอลซี่ฉันขอเล่นกับเธอด้วยสิ ฉันชื่อเอลย่อ เธอเป็นอะไรอะ